ไปค่ะไปค่ะเช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะ
อัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันเลยจ้า
ไปดูกันที่ราคาของผักวันนี้นะคะ
ผักกาดขาวค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักบุ้งจีนค่ะ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยลดลงมาแล้วนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
พริกจินดาแดงห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะแล้วไปต่อกันที่ราคาของเนื้อสัตว์นะคะ
หมูเนื้อแดงวันนี้ค่ะยังอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิมนะคะ
สะโพกไก่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองจ้า
ราคาของเนื้อสัตว์ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนจากสัปดาห์ที่แล้วนะคุณผู้ชม
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะราคาสินค้าในตลาดสดของเราจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า